แต่ละพักตอนนี้ในการหาเสียงก็มีการดัดแปลงรถใหญ่
รถบรรทุกรถสิบล้อนะครับมาใช้ในการหาเสียง
ก็จะเห็นภาพที่เปลี่ยนแปลงไปติดตามพร้อมกันครับค่ะ

ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า เรเข้ามาค่ะเรเข้ามา
ไม่ได้มีของมาขาย แต่มาฟังนโยบายกันนะคะทุกคน
เผลอแป๊บเดียวสี่ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ช่วงนี้นอกจากแต่ละพรรคจะงัดนโยบายประชานิยม
มาโถมใส่ชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเรากันแล้ว
เขายังดัดแปลงรถสิบล้อมาเป็นเวทีปราศัยเคลื่อนที่กันอีกด้วย
สีฟ้าสดใสต้องยกให้พรรคประชาธิปัตย์เขาล่ะ
แต่ถ้าออกต่างจังหวัดต้องสมบุกสมบันกันหน่อย
จัดกันไปรถบรรทุกสี่ล้อใหญ่ ติดลำโพงทะลุทะลวงได้ทุกพื้นที่
ส่วนพักนี้ชาติไทยพัฒนาขับวนไปวนมาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี
รอบนี้เขาดัดแปลงรถพ่วงขนาดใหญ่ติดป้ายพัก
มีหลังคากันร้อน ร้อนไปทั้ง สิบ อำเภอ ห้า เขตเลือกตั้ง

ขอกวาดทั้งหมด ห้า เขตเลือกตั้งแค่นั้นก็พอครับ
โถ มักน้อยจริงๆ

ดัดแปลงเอารถตู้คอนเทนเนอร์มาติดหลังรถพ่วง

จากจังหวัดน่านจนถึงอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
คนใช้บริการอย่างเสียนิดเศรษฐาทวีสิน confirm แล้วว่า
มันโคตร so hot ร้อนมากๆ ร้อนมากๆ

ดจะรอดกันไหมคะเนี่ย